นึกว่าคุณมาอ่านข่าวอัธยากรรมแล้ว

แต่คราวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนโสดตายเรียบนะคะ

และหนุ่มวุฒิสามีของเขา

แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เจอตัวเธอดูสิคุณผู้ชม
ผอมมากคือเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยสายป่านก็ผอมอยู่แล้ว

ผอมกว่าเดิมอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และช็อตที่หลายคนอยากรู้

ก็ต้องมีบ้างคือก่อนหน้านี้มันก็มีมาอยู่เรื่อยนะคะ

ยังจะเปิดโรงเรียนสอนดำน้ำ

แต่งงานแล้วแต่ก็ทำงานเต็มที่ป่าน
ก็ปีนี้ตั้งใจจะทำงานเต็มที่ค่ะ

ก็ค่อนข้างโฟกัสที่งาน

ตัววุฒิเองกำลังจะเรียนครู
ซึ่งเขาก็มีเป้าหมายว่า

อุปกรณ์ดำน้ำก็เลยคิดว่าป่านเองอาจจะแบบนำเข้า

เรื่องความรีวิวสามีอะไรอย่างนี้
ไตล์ป่านกับกิจกรรมที่ป่านทำบ่อย

มันก็จะมีภาพหวานริมหงริมหาดบ้าง

เป็นคนใส่ใจในรายละเอียดเล็กค่อนข้างเยอะก็ถือว่า
ยืมมือหน่อย ได้ไหมคะ คอผอคอสอ
บีบคอเลยค่ะ ถ้าจะพูดแบบนี้บีบคอเลยค่ะ
คนโสดตายเรียบ ตกลงทะเลเดือดหรือทะเลหวาน
ดิฉันว่าน่าจะเป็นทะเลหวานซะมากกว่านะ
คู่นี้เขาสวีทกันตลอดและที่สำคัญสายป่านบอกว่าหนึ่งในเหตุผลที่ตัดสินใจแต่งงานเร็วแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าต้องการไปเที่ยวกับสามีแบบไม่ต้องมาให้ใครจับจ้องว่าเฮ้ยทำไมยังไม่ได้แต่งงานแล้วไปด้วยกันได้ยังไง
อะไรแบบนี้นะคะเธอก็เลยตัดสินใจแต่งงานไปซะเลยแบบนี้
ชีวิตก็ happy ดีเวอร์ ถูก ต้องแล้วค่ะ รู้ แล้วรู้ รอด เนาะ